รู้สึกว่าการใช้ สาม จี นี้ เธอรู้บ้างไหมว่าถ้าเธออยู่แถวนี้ฉันจะไปจูบเธอสักเล็กน้อย จูบเสร็จแล้วฉันก็จะบอกว่าฉันรักเธอมากนะครับ เราจะ ส่งมอบเงินอันนี้
ผมไม่ได้เป็นบ้า แล้วก็จะบอกว่าชีวิตประจำวันผมเนี่ยสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ
การที่คุณไม่ได้นอนนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเสพยาอยู่ คิดซะว่าผมเป็นหมีแพนด้า
เอาไหมฮะ โอ้โห ชีวิตโลดโผนของร็อกสตาร์เสกโลโซถูกกล่าวขานกระฉ่อนโลกออนไลน์และในชีวิตจริง
เมื่อเขาเฟซบุ๊กไลฟ์มาราธอนข้ามวันข้ามคืนให้ follower ติดตามชีวิตได้เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนื้อหาของการไลฟ์คือกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนไดผมคุยกับแฟนคลับกินข้าว
เล่นกับสุนัข ร้องเพลง แม้เป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
แต่การไลฟ์แต่ละครั้งมียอดผู้เข้าชมมากถึงหลักแสนวิว จนล่วงเข้าสู่เดือนสิงหาคม
ความถี่จำนวนครั้งและความยาวในการไลฟ์สดของนักร้องคนดัง
เพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจ บางวันไลฟ์มาราธอนติดต่อกันไม่หลับไม่นอน
ส่วนเนื้อหาก็ยิ่งจัดจ้านเมื่อเริ่มพาดพิงคนไปทุกวงการ
ตั้งแต่เจ้านายเก่าค่ายเพลงย่านอโศก
ไปจนถึงการแสดงจุดยืนทางการเมือง
โจมตีอดีตนายกรัฐมนตรี
นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งแฟนเพลง
ผู้ใช้โซเชียลในแง่มุมหลากหลาย
ร็อกเกอร์คนดังเพี้ยนไปหรือเพราะใจสั่งมา

เสกใช้เวลาในการไลฟ์ไปกว่า แปดพัน นาที
คิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ชั่ วโมง Max
หรือใช้เวลากับการไลฟ์ไปถึง ห้า วัน สิบสี่ ชั่วโมง

ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ตรวจปัสสาวะ

และยังทำงานรับผิดชอบครอบครัวได้
กระทั่งเจ้าตัวเปิดบ้านพักให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์

ประกาศว่าจะยุติการไลฟ์สด
ชี้แจงที่ทำไปแค่อยากให้แฟนคลับเห็นว่า

และเสนอให้อดีตนายกรัฐมนตรี

แล้วเขาจะยุติการไลฟ์ทันที

หยุดแล้วแน่นอนผมเสนอกับคุณทักษิณไป
บอกว่าเสนอแบบนั้นถ้าสมมุติว่าคุณสามารถรับข้อเสนอผมได้ผมหยุดทันที
หลังประกาศจะยุติไลฟ์สดวันรุ่งขึ้นเสกยังไลฟ์อยู่
พร้อมกับเปิดเพลงกิจวัตรที่แฟนคลับคุ้นเคย
ก่อนร้องไห้ออกมาท่ามกลางความงุนงงและเป็นห่วงของแฟน
ที่คิดว่านี่อาจจะเป็นอาการของไบโพล่า
ตามที่นักร้องคนดังเคยยอมรับว่าเขาเคยเข้ารับการรักษาโรคนี้มาแล้ว
ขณะที่จิตแพทย์ระบุว่าไบโพล่าเป็นภาวะความผิดปกติทางอารมณ์สองขั้ว
ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนมีทั้งพฤติกรรมซึมเศร้าและพลุ่งพล่าน
ผู้ป่วยโรคนี้จะมีทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว
ผู้ชมไลฟ์สดไม่ควรยั่วยุหรือเห็นเป็นตัวตลก
ส่วนคนใกล้ชิดต้องช่วยเหลือให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
เพราะผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
แต่หากปล่อยทิ้งไว้อาจมีผลต่อชีวิต
กระทั่งอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปและมีปัญหากระทบกระทั่งกันเรื่อยมา
ยังทนนิ่งเฉยต่อไปอีกไม่ได้ที่จะเห็นชีวิตของนักร้องคนดังดิ่งสู่หุบเหว
จึงร่วมมือกับลูกชายและแฟนคนปัจจุบันของเสก
นำตัวส่งเข้ารักษาไบโพล่าขั้นรุนแรง
ท่ามกลางความโล่งใจของแฟนคลับและผู้ติดตาม
ที่อยากให้ร็อกเกอร์คนดังได้รับการรักษาอย่างจริงจัง
และกลับมาสร้างผลงานให้แฟนเพลงได้ติดตาม
ยังขายได้เสมอ ทีมข่าวไทย